ภรรยาของคุณปอทฤษฎีก็จะเห็นความเคลื่อนไหวนะ
ใช่แล้วค่ะอย่างล่าสุดคุณโบก็มีการอัพภาพ
ซึ่งหลายคนเนี่ยเห็นภาพนี้แล้วต้องบอกว่าออกอาการซึ้งนะรวมไปถึง
ต้องรีบส่งกำลังใจให้กับคุณโบรวมไปถึงน้องมะลิด้วยค่ะ
จะเป็นภาพอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ แม้จะพยายามเข้มแข็งขึ้น แต่ความรักความอาลัยของโบแวนด้าภรรยาสาวของพระเอกผู้ล่วงลับปอทฤษฎียังไม่จางหาย ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพของสามี ที่อุ้มลูกสาวตัวน้อยน้องมะลิในวัยแบบเบาะไว้บนอก พร้อมข้อความสุดซึ้ง เราจะกอดกันแบบ
นี้ตลอดไปนะพ่อ สร้างความสะเทือนใจให้กับเหล่า follower ที่ต่างพากันส่งข้อความให้กำลังใจคุณแม่แกร่ง และครอบครัวสหวงษ์
เข้มแข็งและผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้ไปให้ได้
ทั้งนี้จากการสัมภาษณ์อาน้ำอ้อยสอนมนตรากับไทยรัฐทีวีก่อนหน้านี้เผยว่า
โบแวนด้าและน้องมะลิยังคงพักผ่อนกับครอบครัวอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
และจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้ค่ะ